ส่วนที่จังหวัดตากนะคะผู้ชายคนหนึ่งค่ะเมายาบ้าอารวาสนะคะ
เมายาบ้าและอารวาสมันก็น่ากลัวอยู่แล้วนะ
แต่ผู้ชายคนนี้ค่ะน่ากลัวแบบดับเบิลนะคะ

สำเร็จความไคร่โชว์สาวในหมู่บ้านไปเลยนะคะ
บ้านตากรุดไปบริเวณถนนภายในหมู่บ้าน
หน้าสำนักงานออมทรัพย์ครูตากค่ะ
หลังจากชาวบ้านเขาแจ้งมาว่ามีผู้ชายเมายาบ้า
สำเร็จความไคร้โชว์สาวในหมู่บ้านค่ะ
พอไปถึงไปเจอผู้ก่อเหตุสามอายุสามสิบเก้าปีนะคะ
มีชาวบ้านควบคุมตัวไว้ก่อนหน้านี้ถูกกดนอนอยู่กับพื้นโดยชายคนนี้ก็ยังร้องโวยวายพูดจาไม่ได้สับแล้วก็พยายามจะวิ่งหนี
อยู่ในหมู่บ้านหลังซอยราชาประมาณ สองถึงสาม วัน
ก็เห็นลักษณะเลยแหละคล้ายคนเมายาบ้า
บางทีก็นั่งซุ่มอยู่ในเพลิงร้านค้าตรงสามแยกเข้าชุมชน
บางทีก็ย้ายจุดไปอยู่ในพุ่มไม้ซุ่มโป่งอยู่แบบนั้น
ย้ายไปย้ายมาแล้วยังเดินลัดล้อส่องดูตามบ้านของชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาก็เริ่มกลัวแล้ว ช่วงเย็นค่ะเย็นวันที่เกิดเหตุ
ควักอวัยวะเพศทำท่าสำเร็จความไคร้โชว์สาวในหมู่บ้าน
ขี่รถกลับบ้านหลังเลิกงาน
ผู้หญิงเขาตกใจสิคะขี่เร็วกว่าเดิมเพื่อให้จะถึงบ้านเนี่ยนะคะ
แล้วก็ไปแจ้งเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็บอกต่อกันไป
บอกข่าวต่อต่อกันไปค่ะยังไม่ทันไรชาย
พยายามเดินเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งซึ่งมีเยาวชนหญิงนั่งอยู่ในบ้านคนเดียวน้องร้องตะโกนขอความช่วยเหลือชาวบ้านที่เฝ้าระวังเหตุมาก่อนหน้านี้แล้วรีบตามมาเลยค่ะมาพบว่าชายคนนี้
กำลังวิ่งหนีเข้าป่าหลังสถานีขนส่ง

ควบคุมตัวไปที่โรงพักเพื่อตรวจปัสสาวะ

ซึ่งถามเขาเขาก็รับสารภาพบอกเสพยาบ้า
หลายเม็ดด้วยนะคะแล้วก็ต่อเนื่องหลายวันด้วย

ส่วนที่เขาปฏิเสธก็คือเขาบอกว่า
ไม่ได้ทำอนาจารย์และไม่ได้คิดจะไปบุกทำร้ายใครค่ะ
ไม่ได้บุกได้ยังไงแล้วก็เข้าไปในบ้านเขาน่ะ